เป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะกรณีนายสมโพธิอารมณ์สุขชายไทยวัยสามสิบสี่ปี
ที่เขาไปเรียนในสหรัฐอเมริกาเรียนหกปีแล้วเขาก็เปิดกิจการเป็นร้านอาหารไทย
ชื่อว่าร้านไหมไทยอยู่ที่รัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกา
ที่เราต้องมาตามความคืบหน้ากัน เพราะว่าล่าสุดนั้นหลังเกิดเหตุทางนายกสมาคมไทยแห่งรัฐจอร์เจีย
ทางพระเทพกิติวิมลหัวหน้าคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐ

ได้กำหนดวันสวดอภิษฐรรมศพขึ้นในวันนี้เวลา สิบเก้า นาฬิกา
ณวัดพุทธบูชาเมืองแอดแลนต้ามลรัฐจอร์เจีย

ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อย
ประจำอยู่ที่จอร์เจียสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ

เดี๋ยวเราจะมาสอบถามความคืบหน้าทางคดี

สื่อต่างชาติรายงานข่าวนี้ยังไงบ้างคะ
บอกว่าเป็นชายผิวดำก่อเหตุนี้
ครับผมวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสลงไปในพื้นที่
แล้วไปพบกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

วันนี้ผมก็ไปดักรอเขาก็ได้พบเขา
เขาก็บอกว่าเขาพอจะพูดเท่าที่พูดได้คือ
พบเห็นจากกล้องวงจรปิดเห็นผู้ต้องสงสัยแล้วครับ
เป็นชายผิวดำผอมสูง ดักรอ อยู่ในอยู่บริเวณด้านหน้าของของร้านอาหาร
นั่งสูบบุหรี่อยู่นะครับประมาณสองร้อยฟุต

เป็นชายเป็นคนเดียวครับเป็นชายผิวดำคนเดียวที่เข้าที่ที่ก่อเหตุนี้
ค่ะ ประเด็นก็คือตั้งใจจะขโมยรถหรือเปล่าคะคุณสมิธคะ

มันมันจากแหล่งข่าวในพื้นที่นั้นนะครับ ไม่แน่ใจ
จาก เพราะในบริเวณนั้นหลังจากที่ตลาดที่เคยเป็นตลาดแล้วปิดไป
แล้วยิ่งใกล้เคียงของร้านอาหารนี่มันไม่มีใครร้านเขาย้ายหนีออกไปหมด
แล้วเหลือร้านอาหารไทยร้านเนี่ยเมื่อประมาณสองปีเจ้าของเก่าเนี่ยถูก
เจ้าของตึกเนี่ยเจ้าของตึกต้องการที่จะให้ร้านไทยเนี่ยออกไปจากบริเวณ
เพื่อที่เขาจะอาจจะต้องการทุบทิ้งหรือทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง
นี่นี่เป็นพื้นที่คุยกันที่ผมไปสอบถามจาก ร้านที่ยังอยู่นะครับ อืม
ตอนนี้ในช่วงแถวร้านนะแย่มากนะครับ หลังจากทุ่มหนึ่งไปแล้วเนี่ย เพราะว่ากิจ
เหลือเหลืออยู่ร้านเดียวปิดสามทุ่มครับ
คือแบบนี้เนี่ยล่าสุดทางตำรวจหรือว่าทางสื่อที่สหรัฐอเมริกานะคะ
เขารายงานความคืบหน้าล่าสุดณตอนนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ลงอาศัยสืบลงพื้นที่
วันนี้ผมพยายามที่จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่
แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับมาว่าจะขอไปคุย
แต่พอทราบจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
บอกว่าวันนี้สายสืบมาลงมาคุยกับเขานะครับ
แล้วก็คาดว่าจะได้ตัวในเร็วนี้
แล้วก็คดีนี้เป็นคดีที่รุนแรงมาก
ศาลคงจะตัดสินประหารตลอดชีวิตครับผม ค่ะ
ส่วนคนไทยในพื้นที่หรือว่าทางเจ้าหน้าที่สถานทูตไทย

หลังจากนี้ความรู้สึกของคนไทยในพื้นที่เป็นยังไงบ้าง

นะครับชาวลาวซึ่ง รู้สึกมีความสนิทสนมกับน้องบอยคนนี้มากรู้สึกมีคนรักมากมายครับ รู้สึกแสดงความเสียใจและพรุ่งนี้ซึ่งจะเป็นวันที่จะมีการสวดพระอภิธรรมศพที่วัด มีชาวไทยและชาวลาวจะไปร่วมกันมากมายครับ ค่ะ เอาละค่ะถ้าหากมีความคืบหน้าอะไรเราจะติดต่อคุณสมิธกลับไปอีกครั้งนะ
ขอบคุณสำหรับความคืบหน้าล่าสุดในคดีนี้ด้วยนะคะ

ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่คุณสมิทบอกเนี่ยว่า
คุณสมโพธิเนี่ยเป็นที่รักของทุกคนนะ
คือรายงานข่าวบอกว่าเขาเนี่ยจะช่วยเหลือเด็กที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นเนี่ย
ทำอาหารให้กินฟรีแจกอาหารให้เด็กกินฟรี
แล้วก็ล่าสุดรายงานข่าวบอกว่าเมื่อเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
เขาถ่ายรูปใส่สูตรซื้อมาใหม่แล้วก็ส่งไปทางไลน์คุยกันในกลุ่มเนี่ยนะคะ
บอกว่าจะใส่ชุดนี้กลับมาเมืองไทยมาไหว้แม่
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตซะก่อนนะคะ